เปิดศึกสองกู้ภัยมูลิธิดังนี่ฮะบุกกระหน่ำยิงอาริเจ็บนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สองที่สองแห่งที่แรกเนี่ย
แถวแยกพงเพชรตรงงามวงวานอันนั้นตีกัน
ชกกันเพราะอะไรไม่พอใจที่อีกฝ่ายเร่งเครื่องรถเสียงดัง
เครื่องใส่กัน ใช่ฮะแล้วทีนี้ตีหนึ่งกว่า
มันไปเกิดเหตุที่ปั๊มแถวเกษตรนวมินคราวนี้ยกพวก
แล้วมีการยิงกันจนมีคนเจ็บนะคุณ
ไม่ได้เกี่ยวกับการแย่งช่วยเหลือผู้ป่วยหรือช่วยเหลือคนเจ็บเลยนะ
ไม่ได้แย่งเคสกัน ไม่ได้แย่งเคสกัน
แต่มันเกี่ยวกับเรื่องของการทะเลาะวิวาสแล้วก็บาดหมางใจมาก่อน
คุณผู้ชมมีคลิปเหตุการณ์ให้ดูกันด้วยนะฮะ
ทำไมแล้วก็โอ้โหไล่ตีกัน
ไล่ชกกันเนี่ยนะฮะอันนี้เหตุแรกนะคุณ
คุณปฐมบทค่ะเออ

อีกเหตุหนึ่งในเวลาใกล้เคียงกันนะครับ

และบริเวณใต้สะพานข้ามแยกพงเพชร
ย่านงามวงวานเขตหลักสี่กรุงเทพนะครับ
เต็มไปด้วยกลุ่มอาสาสมัครมูลที่สองมูลนิธิ
ก็คือร่วมกระตันอยู่กับอาสาสมัครเพชรเกษม

ตำรวจไปถึงพบว่านายเกียรติศักดิ์

อาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยูจุดบางกรวย
จังหวัดนทบุรีได้รับบาดเจ็บแล้วครับ

ทีนี้ตำรวจก็สอบสวนคนเจ็บครับ
คนเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเวลาประมาณสักห้าทุ่มห้าสิบนาที

ก็มาปฏิบัติงานตามปกติครับ
หลังจากนั้นทีมอาสามูลที่เพชรเกษมเข้ามาถามผม
ถามว่าสตาร์ทรถออกตัวเสียงดังทำไม

ผมก็เลยบอกไปว่าโอ้เมื่อกี้มันเสียงดัง
เพราะว่ารถเครื่องยนต์ไม่ดี
สตาร์ทเร่งเครื่องจะมีอาการกระตุก
ก็เลยต้องเหยียบคันเร่งแรง
ทีนี้ครับพอคุยกันไปแป๊บหนึ่ง
กลุ่มอาสาสมัครเพชรเกษมก็ออกไป
แต่ไม่นานครับก็ขับรถกลับมา
พร้อมคนอีกประมาณถึงยี่สิบสามสิบคน
จากนั้นนะฮะไม่ดูทีท่าอะไรเลย
เข้ามารุมชกต่อยผมเพียงคนเดียวจนได้รับบาดเจ็บครับ
ทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องโกรธเคืองกันมาก่อน
กระทั่งตำรวจก็ต้องมีมาแยกย้ายกันไป
ก็แน่นอนก็ถือว่าเป็นคดีหนึ่งเรื่องแล้วนะ
ใครจะแจ้งความอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
ตำรวจก็มาดูแลจุดเกิดเหตุตรงนี้แยกพงเพชร
ทีนี้ครับไปเหตุที่สอง
เพราะว่าปฐมบทเริ่มขึ้นแล้ว
เหตุที่สองเป็นภาคต่อครับ
ตีหนึ่งครึ่งอาสาสมัครกู้ภัยเพชรเกษม
ประจำจุดอยู่ภายในปั๊มน้ำมันถนนเกษตรนวมินฝั่งขาออก
ช่วงเสาต่อหม้อที่ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง กว่า ยี่สิบ คน
ก็ถูกถล่มยิงครับก่อนที่คนร้ายจะหลบหนีไป
ทำให้นายพิสิทธิ์ชัยไทยสิริมงคลอายุ สี่สิบสอง ปี
ซึ่งเป็นคณะกรรมการของมูลที่เพชรเกษม
ได้รับบาดเจ็บถูกยิงบริเวณหน้าแข้งซ้ายหนึ่งนัด
เมื่อตำรวจมาถึงพบปลอกกระสุนปืน
ขนาดเก้ามมกว่ายี่สิบนัดกระจายเกลื่อนกลางถนน
ทีนี้ครับสอบถามคนเจ็บนี่แหละฮะก็คือนายพิสิทธิ์ชัย
นายพิสิทธิ์ชัยเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
พวกผมก็นัดอาสาสมัครของกู้ภัยเพชรเกษม ยี่สิบ คน
นัดสมาชิกมาประชุมเรื่องการต่อบัตรสมาชิก
แล้วก็รู้เหมือนกันว่าช่วงเวลา๕ทุ่มกว่าที่ผ่านมา

กับมูลที่ร่วมกระตันยูที่แยกพงเพชร
โดยฝ่ายผมได้เข้าไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน

ที่สนทุ่งสองห้องเขตหลักสี่แล้ว
ว่าฝั่งคู่กรณีได้ใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้า
ตอนนั้นคิดว่าเรื่องมันจะจบลงตรงแยกพงเพชรนะคุณนะ
แต่ปรากฏว่าระหว่างที่กำลังประชุมกันอยู่ภายในปั๊มน้ำมัน
ตรงจุดเกษตรนวมินตอนตีหนึ่งกว่านี้นะครับ
กลุ่มอาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยูขับรถพยาบาลกว่าสิบคัน
จอดริมถนนฮะก่อนเปิดฉากใช้อาวุธปืนยิงสาดเข้ามาที่กลุ่มตน
ก่อนจะขับรถเร่งเครื่องออกจากบริเวณดังกล่าว

เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นนะครับ
เบื้องต้นนะฮะฝ่ายสืบสวนสนโคครามเจ้าของพื้นที่

อยู่ระหว่างการสอบสวนผู้บาดเจ็บ
พร้อมประสานกองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบ
เก็บหลักฐานปลอกกระสุนปืนบริเวณที่เกิดเหตุนะครับ
นี่เป็นเหตุเมื่อคืนกลางดึก
มีความคืบหน้าใช่ไหมคุณ ใช่ค่ะ
ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุขึ้นแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ทีมข่าวเทวรัฐทีวีก็มีโอกาสโทรไปพูดคุย
กับผู้จัดการมูลนิธิเพชรเกษม
ท่านนี้ค่ะเล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่าคืออย่างนี้
คืนวันเกิดเหตุทีมของตนเองเข้าไปช่วย
ฝั่งร่วมกับตันยูนะคะก็คือไปช่วยคนเจ็บจริง
แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีการแย่งเคส

เพียงแค่เข้าไปช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้น
หลังจากนั้นก็ส่งคนเจ็บส่งต่อไปให้
มูลนิธิร่วมกับตันยูดูแลรับผิดชอบ
อันนี้จุดเกิดเหตุที่แยกพงเพชรนะ ค่ะ
สองหน่วยเข้าไปร่วมทำงานด้วยกัน

ใช่ค่ะแต่ปรากฏว่ามันก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมานะคะ
มันมีประเด็นเรื่องของการเบิ้ลเครื่องใส่กันนะคะ
ทีนี้ทางผู้จัดการมูลนิธิเพชรเกษมก็บอกว่า
ยอมรับว่าฝั่งตนเองทำจริง
แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรนี่
จนกระทั่งคู่กรณีก็คือฝั่งร่วมกับตันยู
ฉากก่อนเป็นคนยิงปืนขึ้นฟ้าก่อน
ใช่เพราะฝั่งผมไปถามฝั่งนั้นว่าเบิ้ลเครื่องรถยนต์ทำไม
รับว่าฝั่งผมไปถามเขาจริง

นี่ฝั่งนี้เขาบอกนะก็แค่ถาม
แต่สุดท้ายมันเกิดเหตุอะ ค่ะ

ก็เห็นว่าเป็นรถของมูลที่เนี้ย

น้องพวกอาสาก็เลยงงว่า

เรื่องคนเจ็บคนอะไรเราก็ไม่ได้ก็ช่วยเขาทำ
เราก็ไม่คือไม่ได้ไปแย่งคนเจ็บหรือไปอะไร

ผู้จัดการมูลนิธิเพชรเกษมบอกว่า
ไม่ได้มีการแย่งคนเจ็บแย่งเคสกัน
แต่ฝั่งผมเนี่ยไปถามร่วมกับตันยูจริงว่าเบิ้ลเครื่องทำไม
เท่านั้นแหละค่ะอีกฝั่งหนึ่งยิงปืนขึ้นฟ้าเลย

ทีนี้ผู้จัดการมูลนิธิเพชรเกษมพูดต่อค่ะบอกว่า

มันเกิดจากฝ่ายคู่กรณีที่ยิงปืนขึ้นฟ้านั่นแหละค่ะ
นำไปสู่เหตุการณ์บานปลายทะเลาะวิวาส
ยืนยันว่าทีมงานของตนไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนแน่นอน
จนถึงตอนนี้ตนแล้วก็ทีมงานก็อยากรู้เหมือนกันว่า
คู่กรณีที่ยิงปืนขึ้นฟ้ายิงไปทำไมยิงเพราะอะไร
อยากให้คู่กรณีออกมาพูดความจริงนะคะ
ทางผู้จัดการมูลนิธิเพชรเกษมบอกว่า

ส่วนการตามมายิงที่ปั๊มซึ่งเป็นฐานที่มั่นของตน
ก็คือฝั่งมูลนิธิเพชรเกษมของเขา
เขายึดตรงนั้นไว้เป็นที่ประชุมเป็นที่มาพบกัน

กลายเป็นว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยตามมาถึงถิ่นของตัวเอง
อันนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วแล้วว่าคุณเข้ามา
คือลักษณะเหมือนมาหาเรื่องมากราดยิงนะคะ

แต่ทีนี้ต้องฟังความสองด้านเหมือนกันนะคุณ
ใช่ค่ะนะคะอีกฝั่งหนึ่งก็คือมูลนิธิร่วมกับตันยู

ทีมข่าวติดต่อไปนะคะ ได้รับคำตอบสั้นบอกว่า
ขณะนี้กำลังไล่เลียงลำดับเหตุการณ์ทั้งหมด

แต่ยืนยันว่าทางฝ่ายตน
ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอะไรล่ะหนึ่ง
อะไรล่ะคือชนวนเหตุของการทะเลาะวิวาสครั้งใหญ่ครั้งนี้

ใช่เรื่องนี้ปฐมบทเริ่มขึ้นแล้ว
ภาคสองก็เริ่มขึ้นแล้วที่ปั๊มน้ำมัน
ต้องมาดูภาคจบนะฮะว่าเขาจะเคลียร์ใจจะจบกันอย่างไร
เพื่อนร่วมอุดมการแท้นะคะคุยกันนะคะปรับความเข้าใจกันค่ะ
ส่วนเรื่องที่เป็นคดีก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายกันไปนะฮะ